หานี้ผมเชื่อว่าใครก็ต้องเคยเจอครับ
ปวดท้องแต่หาห้องไม่เจอห้องน้ำอะ
ตอนนี้มีแอปพลิเคชันไว้ช่วยคุณแล้วนะ

ใครที่ยังจองตัวรถไฟยังไม่ได้เนี่ย
ไม่เป็นไรมีข่าวดีเพราะว่าการรถไฟเขาเพิ่มขบวนพิเศษ
กี่ขบวนมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องปวดท้องจะหนักจะเบาจนขนลุกไม่เข้าใครออกใครครับ

และตอนนี้มีฮีโร่มาช่วยคุณหาห้องน้ำให้แล้ว
แอปขี้นี่แหละคุณผู้ชมตรงตัวเลยครับ
โดยฮีโร่ที่คิดแอปนี้ขึ้นมาคือนายเศรษฐศิษย์เศรษฐการุณครับอายุสิบเก้าปี
น้องเขาพัฒนาแอปนี้แล้วก็เปิดให้ดาวน์โหลดได้ตั้งแต่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาครับ
โหลดได้ทาง App Store แล้วก็ Play Store
เจ้าตัวบอกจริงลองทำเล่นนะตามที่เพื่อนบอก
ผมก็ไม่ได้ต้องการหารายได้หรือว่าสร้างกำไรครับ
วิธีใช้ก็ง่ายๆลงทะเบียนด้วยอีเมลแล้วก็เข้าหน้าแผนที่ในแอป
จะมีช่องให้ค้นหาตำแหน่งห้องน้ำที่อยู่บริเวณที่ตนเองอยู่

ครั้งหน้าที่ปวดท้องถ้ามีแอปนี้ติดไว้ก็หาห้องน้ำได้เลยครับ
ส่วนใครจะกลับภูมิลำเนาครับแต่ยังต้องจองตั๋วเดินทางไม่ได้เนี่ย
ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ประกาศเพิ่มขบวนรถไฟพิเศษอีก สิบ ขบวน
เป็นเส้นทางสายเหนือห้าขบวนและสายอีสานอีกห้าขบวนครับ
ทั้งเที่ยวไปและเที่ยวกลับระหว่างวันที่ สิบเอ็ด เมษายน จนถึง สิบเจ็ด เมษายน
รองรับผู้โดยสารได้เพิ่มอีกประมาณ แปดพัน คน เพียงพอต่อการเดินทาง
และเขาเชื่อว่าจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างแน่นอนครับ
และเพื่อเพิ่มความสะดวกในการเดินทางระหว่างสถานีรถไฟหัวลำโพง
ที่ให้บริการรถไฟชาญเมืองและรถไฟธรรมดา
กับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่อ
ใครยังจำชื่อนี้อยู่ที่ให้บริการรถไฟ
ทางการรถไฟก็ได้จัดรถชัตเตอร์บัสให้บริการระหว่าง สอง สถานีฟรีไปเลยครับ
ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งถึงห้าทุ่มทุกวันนะครับแต่ละคันเนี่ยจะห่างกันทุกๆสิบห้านาทีนะครับ
โดยระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า เมษายน ทางด่วน สาม เส้นทางก็คือ ทางด่วนขั้นที่หนึ่งเฉลิมมหานคร ทางด่วนขั้นที่สองศรีรัตน์และทางด่วนอุดรรัตยาบางปะอินปากเกร็ด สาม สามด่วนนี้วิ่งฟรีครับ
ส่วนทางด่วนบุรพาวิถีบางนาชนบุรีและทางด่วนกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์
วิ่งฟรี เจ็ด วันตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด เมษายน

และสายหกปากช่องขามทะเลสอ
ให้วิ่งฟรีช่วง สิบสอง ถึง สิบแปด เมษายนเช่นกันครับ